คุณผู้ชมฮะจำเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งเจอปลาหมึกสดตกอยู่กลางถนนได้ไหมฮะ
ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของเลยเอาไปขึ้นโรงพักไปแจ้งความไว้
ใช่ค่ะเพราะว่าบอกกับตำรวจด้วยบอกว่าจะเก็บรักษาของกลางเอาไว้
คือจะแช่ฟรีสไว้แต่ถ้าเกิดหลังจากนั้นยังไม่มีเจ้าของมาเอาเนี่ย
เดี๋ยวจะทำเป็นหมึกแดดเดียวแล้วเก็บเอาไว้รออีกสามเดือนคุณ
จนกว่าจะหมดอายุความสามเดือนนะครับเพราะว่าถ้าเก็บเป็นหมึกสดไว้เนี่ย
มันก็เสียก็เน่าแต่ทีนี้ก็ทำเป็นหมึกแดดเดียวไว้ก่อนมันเก็บไว้ได้นานหน่อย
หมึกสดเนี่ยเป็นหมึกแดดเดียวนี่คือเป็นคนจริงเลยนะพูดคำไหนคำนั้นค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเขารับปากเอาไว้ไงแล้วนี่ก็ทำตามที่รับปากจริง
คือถ้าย้อนไปนะวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมช่วง แปดโมงเช้านะ
คือพี่คนนี้เขาก็ไปเจอหมึกสด เจ็ดถึงแปด ตัวก็ประมาณ ห้าถึงหก กิโลกรัมนะ
ใส่ถุงแล้วตกอยู่ตรงถนนต่างระดับตรงข้ามห้างเซ็นทรัลชนบุรี
ทีนี้อ้าวของใครเขาก็คิดถึงเจ้าของเจ้าของคงซื้อมาก็แพงเหมือนกัน
แล้วก็เจ้าของคงมาตามหานะว่ามันหล่นที่ไหน
เขาก็เลยอ้าวเพื่อแสดงเจตนาบริสุทธิ์เอาไปแจ้งความ
ใช่ค่ะคุณพี่คนนี้คือคุณพี่สุจิตเอี่ยมเวทอายุสามสิบแปดปีนะคะ
เป็นพลเมืองดีแล้วตอนนี้เนี่ยหลังจากที่แจ้งความเอาผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง
คือแช่ฟรีสเอาไว้สามวันแล้วก็ไม่มีเจ้าของมารับสักที
ก็เลยทำยังไงล่ะเอาไม้เสียบลูกชิ้นเสียบเข้าไปที่ตัวหมึกเอาแร่เอาหมึกไปตากแดด
คือแปรสภาพอะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเจ้าของตัวจริงเนี่ยนะ
ยังไม่มารับหมึกนี้จะทำขั้นที่สอง ขั้นที่สองของเขาเนี่ย ครับ
คือจะเก็บหมึกแดดเดียวไปอีกสามเดือน แล้ว ถ้าเกิดเออถ้าเกิดว่าเจ้าของยังไม่มารับอีก เออใช่ ตามอายุ ความ
จะทำยังไงอะเขาบอกว่าถ้าเกิดหลังจากนั้นเนี่ยนะ
เลยสามเดือนไปแล้วเนี่ยนะก็คงต้องเอาหมึกนี้มาตัดแจกแบ่งปันเพื่อนบ้าน
ให้ช่วยกันกินหน่อย ของกลางมันเยอะมากมันตั้งห้าถึงหกกิโลถูกไหม
คนเดียวไม่ไหว นี่แหละฮะก็กลายเป็นสิ่งที่ เหมือนเรื่องเล็กนะ
แต่เป็นการแสดงเจตนาที่บริสุทธิ์ของเขาเพราะทางตำรวจให้ข้อมูลเรื่องของข้อกฎหมายมา
บอกว่ากรณีที่ประชาชนไปพบของตกหล่นควรที่จะนำมาแจ้งความเพื่อแสดงเจตนาบริสุทธิ์นะฮะ
เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหายักยอกทรัพย์สินนะครับ
ส่วนกรณีหมึกสดนั้นมันต้องเก็บรักษาไว้นะครับจนกว่าจะหมดอายุความสามเดือน
แต่ตำรวจก็อนุญาตนะฮะว่าถ้าผ่านสามวันแช่ในช่องฟรีสแล้ว
ถ้ามันจะเสียเนี่ยก็เอาไปแปรรูปสักนิดนึงเป็นหมึกแดดเดียวนะครับ
แต่ทีนี้ก็กลัวไงคนบางคนเขาไปแสดงความคิดเห็นนะคุณ
ถ้าเจ้าของจะมาเอาในช่วงนี้ในช่วงรอบสามเดือนแล้วพี่เขาแปลเป็น หมึกแดดเดียวแล้ว
แต่เจ้าของบอกว่าฉันจะเอาหมึกสด
อุ๊ยไม่งั้นมันต้องเน่าแล้วแหละดิฉันว่า
คือต้องให้ตำรวจเป็นผู้พิจารณาต่อ
ฉันทำถุงหมึกตกเอาไว้ตรงข้ามเซ็นทรัลที่ไหนนะ
ที่ชนบุรีใช่ไหมจะติดต่อไปเอาเนี่ยติดต่อไปได้นะคะที่
สพเสม็ดที่จังหวัดชนบุรีนะคะ